ที่ข่าวต่อไปนี้ให้ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมช่วยเติมคำในช่องว่างให้หน่อย

งานกระถิ่นคุณผู้ชมนะแน่นอนจะมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับวัยรุ่นต่างถิ่นไปอยู่ที่งานนี้
บุญกระถิ่นเขามีการจ้างลิเกมาเล่นนะฮะมีบูธเรื่องของการเล่นพื้นบ้านเขาให้ไปทำบุญกันบุญกระถิ่นบุญใหญ่ตีกันซะอย่างนั้นนะฮะ
มันก็เสียหายชาวบ้านไปเที่ยวกันก็เลยไม่สนุกเพราะว่ามีคนเจ็บด้วยนะคุณผู้ชม
นะเป็นเหตุการณ์ความชุลมุนวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นมีคนเจ็บถูกแทงเลือดโชคเลยอันนี้คือกลางงานบุญกระถินที่จัดขึ้นในวัดดอกไม้ไฟ
ตำบลเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เพราะว่าวัยรุ่นสองกลุ่มตะลุมบอลกันเหตุเกิดกลางดึกของสามตุลาคมที่ผ่านมานะวัยรุ่นสองกลุ่มนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเดียวกันคืออำเภอเฉลิมพระเกียรติแต่คนละหมู่บ้าน เจ้าถิ่นคือจากหมู่บ้านดอกไม้ไฟตำบลตะเป็กอีกกลุ่มหนึ่งมาจากบ้านบ้านจากนะตำบลยาย
อำเภอเดียวกันคืออำเภอเฉลิมพระเกียรติแต่ละฝ่ายเข้ามากันฝั่งละยี่สิบคน นะฮะพอมาคืองานบุญกฐินก็ไม่เข้าใจจะพกมีดพกไม้พกปืนมาทำไม
เอามีดปลายแหลมมาดัดแปลงเป็นหัวเข็มขัดใส่มาด้วยนะเป็นเข็มขัดนะฮะแต่ข้างในมีมีด
แล้วก็ทำระเบิดขวดมากะแล้วว่าคงจะมาเจอคู่อลิแล้วฮะเขาเตรียมของกันมา
แล้วก็มีระเบิดระเบิดออกไปเพียงหนึ่งลูก
คนเจ็บเนี่ยเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นสองคนคือนายกิจนบรัชตะนิพัฒน์อายุยี่สิบห้าอันนี้สาหัสถูกแทงที่ราวนมขวาหนึ่งแผลนะครับ
แล้วก็นายน้อยเครือคนโทอายุสี่สิบอันนี้ก็บาดเจ็บนะฮะอันนี้ก็คงไม่ใช่วัยรุ่นแล้วล่ะก็เป็นคนในพื้นที่โดนลูกหลงกันไปนะฮะ

ทีนี้ไปถามเจ้าภาพงานบุญครั้งนี้หน่อย
คุณกมลวันขุนรักพยาวเป็นเจ้าภาพงานกระถิ่น
นี่คนนี้จ้างลิเกมาแสดงก็มีซุ้มการละเล่นตามประเพณีพื้นบ้านของชาวอีสานเขา
ก็ ชาวบ้าน ก็ไป สิมีงานก็ ไปนะ ฮะมีข้าว มีของไปขายกันตอนนี้ วัยรุ่นเข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับ
ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสียใจมาก
ทำไมงานบุญทีไรเขาฝากถามนะวัยรุ่นมันต้องตีกันทุกทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คณะลิเกต้องหยุดการแสดงกลางคันเพราะกลัวโดนลูกหลง
ก็เลยแสดงต่อไม่ได้ชาวบ้านก็ไม่ได้เที่ยวต่อก็ต้องกลับบ้านกันไปนะฮะ
เมื่อวานตำรวจสามารถจับมือมีดได้สองคน
คือนายไกรสอนอายุสิบเก้ากับนายนิธิกรอายุสิบเจ็ดนะฮะ
เยาวชนหนึ่งแล้วก็เนี่ยฮะอายุสิบเก้าหนึ่งคนแล้วก็มีมีดที่ใช้ก่อเหตุ
เรื่องต้นโดนแจ้งสองข้อหาไป
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บและพกพาอาวุธมีด

ทั้งสองคนยอมรับก็มีเรื่องกันแหละครับ

นิธิกรก็เลยเอามีดที่เตรียมไปแทงคู่อริจริง
แต่ไม่ได้จงใจว่าจะแทงใครมันชุลมุน
หลับหูหลับตาแทงไปนะไม่รู้โดนใครบ้าง
แต่ปฏิเสธไม่ได้เป็นคนปลาระเบิด
เดี๋ยวจะมีการขยายผลแล้วก็จับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุ
เพราะว่าเขาไปกันยี่สิบคนฝั่งละยี่สิบคน